อ้าววันนี้มันกลายเป็นเรื่องสุดฮือฮาครับ
โลกออนไลน์เนี่ยแชร์กันอย่างกว้างขวาง
กับสาวประเภทสองคนหนึ่ง

น้องนาเดียนี่คุณดู

เพื่อที่จะไปลุ้นเกณฑ์ทหารกับเขาค่ะหนู

โดยสมัครใจขอจับใบดำใบแดงค่ะ
น้องนาเดียเนี่ยเขาโพสต์ข้อความระบุว่า
ผลการคัดเลือกทหารเมื่อวานจับสลากได้

บ่ต้องรับใช้ชาตินางกล่าว

ปล่อยผมยาวก็เป็นสาวน่ารักเนาะ

ไม่เด็กแต่ว่าเด็กนางนางมีหายปลาลงหายปลาร้านะเลิศนะ
ด้วยนะฮะเขาบอกอย่างนี้แหละครับมีคนถามว่ามีคนถามเข้ามาเยอะ
ทำไมตัดผมอืมหนูตัดทำไมอะมันเสียดายอะ
ไม่น่าตัดเลยขอความกรุณาเคารพสิทธิ์กันตรงนี้นิดนึงเนาะ
ในชีวิตที่ต่างกันดังกล่าว นะแล้วก็คือต้องชี้แจงตรงนี้ก่อนนะคะ
เดิมทีมีใบรับรองรับรองเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดอยู่แล้ว
นางว่าอย่างนั้นนะเอาเอกสารตรงนี้ไปยื่นก็จบ
แต่หญิงไปสวยให้คนตะลึงนางกล่าวหญิงไปสวยให้คนตะลึง
อำเภอยังได้เลยแต่คือความฝันของเราในวันเด็ก
นะในวัยของนาเดียอยากมีโมเมนต์ล้วงหายว่ะ นางอยาก บอกครั้งหนึ่งชอบอะ น่ารัก
อยากจะมีโมเมนต์ที่ล้วงหายแล้วลุ้นใบดำใบแดงโอ๊ยอีบ้า
ขอให้หนูได้ล้วงเถอะค่ะอย่างนี้นะ นางบอกนางอยากจะมีโมเมนต์เหล่านั้น
การเก็บโมเมนต์ดีการล้วงหายจับสลาก ไม่ได้อยากเป็นนะคะ ได้ลุ้นไงเธอ
แต่อยากลุ้น อยากลุ้น อยากรู้สึก อยากอะดรีนาลีน นางอยากลุ้น เขาก็แบบ
คนก็อ้าวหนูแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้ใบดำเหรอลูก แม่นางก็บอก
นางก็คิดหนักอยู่เหมือนกัน คิดหนักอยู่เหมือนกันว่าถ้าได้ใบแดงแล้วเนี่ย
จะต้องไปอยู่ในกรมตัวเองจะไหวไหมอีบ้าแล้วไปจับทำไม
จะใช้ชีวิตยังไง นางบอกว่ายอมรับว่าตื่นเต้น เสี่ยงเหมือนกันนะ
แล้วก็เสียวที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลยนางบอกนางเสียวมากที่สุดในชีวิตเลย
หลายคนสงสัยว่าต่อจากนี้จะเอายังไงต่อจะเป็นผู้ชายเลยไหม
เพราะตัดมันเป็นบ่อยอย่างนี้แล้วหรือจะเป็นเกย์ลุคหวาน
เออ หรือจะเป็นเก้งลูกหวายหวาน
หรือจะกลับมาเป็นสาวสองเหมือนเดิมบางคนถึงกับทักไปในอินบอกว่า
ชอบลุคเนี้ยขอเป็นเมียได้ไหมอะ ให้นางเป็นผัวแล้วไง แกล้งนางน่ะแกล้งนาง
นางก็บอกขอบคุณที่ชื่นชอบและขอโทษที่ทำให้หนุ่ม
บางคนเสียใจนะแล้วก็บางคนใจเกือบเสียนะเขาว่าอย่างนั้น
ต่อจากนี้คงกลับมาใช้ชีวิตตามเดิมในแบบฉบับที่เราวางไว้
แล้วค่อยก้าวไปทีละสเต็ปขอบคุณมากมากไม่บอกครับหรือค่ะ
ไม่เป็นไรแต่เขาก็ชัดเจนว่าเขาถือว่าเขาก็ยังเป็นเพศสภาพแบบนี้

แต่เขายอมตัดผมเลยเนอะ เออยอมที่จะแบบว่าไปจับเลือกอะอืม
รูปแรกสวยเลยเธอผมยาวสวย รูปแรก

มันก็คงอยากตื่นเต้นแต่แนะนำน้องว่าไปตื่นเต้นแบบไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไหม อยากตื่นเต้น
ไม่ไง ชีวิตหนึ่งมันครั้งหนึ่งไง อันนั้นลุ้นทุกเดือนแล้วไม่ตื่นเต้น